บอกว่าแม้จะได้รับโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากแล้วก็ท้าทาย
แล้วก็เป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่อันดับหนึ่งในห้าของเอเชีย
ในการนำช้างก้าวไปสู่การเป็นช้างยุคใหม่แล้วก็การเป็นผู้นำตลาดของอาเซียน
แต่ว่าการเข้ามาเป็นผู้นำทัพคนใหม่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของนักการตลาด
เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ในการสร้างแบรนด์ระดับเอเชียมากว่า ยี่สิบ ปี
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็เป็นเรื่องสนุกนะครับในการนำช้างนำไปสู่เป้าหมาย
เขาจะพิชิตเป้าหมายได้อย่างไรติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
นั่นคือการหาคำตอบที่โดนใจให้กับผู้บริโภค ทั้งในไทยและอาเซียน
เพราะคำตอบที่ถูกใจย่อมทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้า
ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ปั้นแบรนด์เอเชียมาอย่างมากมาย
นอกเหนือจากความท้าทายแล้ว เป็นเพราะหลงเสน่ห์คนไทยและประเทศไทย I think first of all, it's, it's Thailand. Eh? Thailand, it's, it's a very nice country. Eh? It's very
จากนั้นคือการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ด้วยการอาศัยนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
เส้นมาทุกเวลากลับรี่โปร์เรียบร้อย

พวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่ใหม่และทุกที่จะ
เพื่อปฏิเสธการและคน

เพื่อให้คนกำลังมีความสัมภัย
เราต้องส่งความรักษา
ที่มีด้วยคนและคน
เพื่อให้คนกำลังรับความคิด
และเป็นคนสำคัญ

แม้จะมีภารกิจรับผิดชอบงานบริหารธุรกิจรัดตัว
แต่มิสเตอร์เอ็ดมอนด์จะหาเวลาว่าง

ผ่านกีฬาท้าทายที่ตัวเองชื่นชอบอยู่เสมอ